สวัสดีครับเจอกับผู้ชมนะครับเพิ่งจบเกมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
สุดท้ายเราแพ้ไปนะครับศูนย์ประตูต่อสาม
เกมหน้าเจอญี่ปุ่นก็ต้องทำให้เต็มที่ต่อไป
การสร้างทีมใหม่เพื่ออนาคตด้วยนะครับ สำหรับการลงเล่นที่ราชมังคลา
กีฬาสถานเกมที่หกครับบอลโลกรอบคันเลือกในโซนเอเชียรอบสิบสองทีมในกลุ่ม บี
ครับไทยเสียประตูตั้งแต่นาทียี่สิบหกนะครับ
โมฮาเมดอัลชาราวียิงให้กับซาอุนำจากนั้นนะครับ
สองศูนย์ จากการสกัดเข้าประตูตัวเองของธนบุญเกษารัตน์ในช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบสี่
และปิดท้ายอีกหนึ่งลูกนะครับในช่วงทดเจ็บจากทางซาวมาน
อัลโมอาเชอร์นะครับทำให้ไทยแพ้ขาดลอยไปในเกมนี้
แต่ก็สู้เต็มที่นะครับทำกลางเสียงเชียร์ต่อไปวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้
ไทยจะบุกไปเยือนญี่ปุ่นที่สนามไซตามะสเตเดียมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ